ทีเนี้ยเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกา
คุณผู้ชมคะ สิบสามนาฬิกาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เด็กเล็ก
กินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยและนอนกลางวัน
คนร้ายไปก่อเหตุในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อบตอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
คือด้านหน้าเป็นอบตด้านหลังคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ไปยิงตั้งแต่ด้านหน้านะคะแล้วก็เข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปยิงในนั้น
อย่างตัวเลขล่าสุดอย่างที่บอกคือสามสิบแปดศพใช่ไหมคะ
เพราะว่ามีเสียชีวิตเพิ่มที่โรงพยาบาลด้วย
จากการตรวจสอบภายในเนี่ยค่ะ
เป็นภาพที่หดหูใจเป็นอย่างยิ่งมิ้วขออนุญาตไม่อธิบายอย่างละเอียดในเรื่องของสภาพศพของเด็กๆและผู้เสียชีวิตด้านในนะคะ
ตัวเลขในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกา ได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชาย สิบเก้า คน เด็กหญิง สาม คน และผู้ใหญ่อีก สอง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คนค่ะ
คนร้ายก็คือสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบชื่อเล่นชื่อแมน เป็นอดีตผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.นาวัง
ถูกไล่ออกจากราชการตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวคุณผู้ชมตามกับเรานะคะ
เพราะว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีมีความประพฤติที่ไม่ดีเสพยาเสพติดและมีความประพฤติที่ไม่ดีมาตลอดค่ะ

ขับหนีไปหลังจากยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ได้หนีอย่างเดียวเพราะไปเฉียวชนคนอื่นตามเส้นทาง
และยังยิงคนที่เจอตามเส้นทางอีกนะคะ
ทีนี้ค่ะสิบตำรวจเอกปัญญาผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถกระบะ ไปจอดที่ด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลงมาจากรถ
และเดินไปยิงครูนะคะในช่วงเริ่มต้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
คือเป็นช่วงเวลาที่เด็กกินข้าวกลางวันเสร็จ
นอนพักกลางวันคุณครูยังไม่ได้กินนะคะคุณครูให้เด็กนอนก่อน
คุณครูกำลังจะกินอาหารกลางวันนะคะ
สิบตำรวจเอกปัญญาเข้าไปในศูนย์แล้วมีครูที่อยู่ในเหตุการณ์
ยกมือไหว้ค่ะยกมือไหว้แล้ว คนร้ายเปลี่ยนกระสุน
แล้วทีนี้คุณครูเขาวิ่งหนีไปด้านในห้องพัก
บอกเพื่อนคนอื่นให้ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูแล้วกระโดดออกทางด้านหลังเพื่อหนีค่ะ
สิบตำรวจเอกปัญญาเนี่ยเดินต่อไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครูที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไหว้นะคะ
คือคุณครูเขาก็พยายามจะหนีเดี๋ยวฟังเสียงคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ที่แรกเขาก็ขับรถมาหนูก็นึกว่าผู้ปกครองมารับนมเด็กเพราะว่าลูกเขาเรียนอยู่ที่นี่ทีนี้เขาก็เปิดประตูเข้า
ก็ลงมาเขาก็เขาก็ยิงคนที่อยู่กินข้าวอยู่ห้องที่อยู่ตรงใกล้ใกล้นี้ค่ะ

แล้วเขาไปศูนย์เด็กหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
หนูก็ยกมือไหว้เขาแล้วทีนี้หนูก็มองไปก็ไปเห็นลูกปืน
เป็นปืนขนาดไหนครับเป็นลูกโม่หรือว่าแมกกาซีน
มันเป็นสั้น หนูไม่รู้มันเป็นปืนอะไร.

สี่ห้านัดแล้วค่ะอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พอไปเจอหนูลูกมันหมด

แล้วพวกหนูก็กระโดดออกข้างหลังเพราะว่าเด็กมันก็
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตะมนต์อุทัยสวรรค์นี่
ขวบนะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากที่ สิบตำรวจเอกปัญญา
ก่อเหตุแล้วนะฮะยิงครูแล้วก็เด็กที่ศูนย์แห่งนี้แล้ว
ขับรถกระบะวีโก้สีขาวสี่ประตูของตัวเองเนี่ย หนีไปทางด้านหลังของศูนย์นะครับ
หลังจากนั้นที่ขับรถออกไปใช้เส้นทางบ้านท่าอุทัยห่างจากอบตประมาณสามกิโลเมตร
ยังไปก่อเหตุอีกนะครับ ขับรถไปไล่ชนจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่เขาขี่อยู่จนพลิกคว่ำ
คันนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงเขาจนเสียชีวิต
แล้วขับรถเนี่ยหนีไปต่อ ไปถึงปากซอยคุ้มที่สาม
ซอยประตูรังสรรค์บ้านท่าอุทัยเป็นเส้นทางที่จะมุ่งกลับบ้านตัวเองนะครับ
แต่พอไปเจอรถชาวบ้าน อีกคันนึงนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับขี่จักรยานยนต์อยู่
ไปขับชนเขาจนเขาเสียชีวิตเป็นคนที่สอง คือพอชนเขาแล้วเนี่ยยังใช้มีดเนี่ย
ลงไปฟันที่ศีรษะเขาด้วยนะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปในซอยบ้านของตัวเอง
ขับไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรตอนเข้าซอยบ้านตัวเอง ไปเจอจักรยานยนต์คันหนึ่งที่กำลังขี่ออกมาจากซอย
ก็เข้าไปชนเขาจนคว่ำ แล้วก็จอดรถแล้วยิงเขาเสียชีวิต เป็นรายที่สาม
ก่อนจะถึงบ้านตัวเองประมาณสามสิบเมตรไปเจอจักรยานยนต์ชาวบ้านขี่มาอีก
เป็นผู้หญิงขี่มา ไปชนเขาอีกแล้วก็จ่อยิงเขาเสียชีวิตเป็นรายที่สี่
แล้วก็ไปเห็นชาวบ้านขี่จักรยานยนต์มาอีกคันหนึ่งนะฮะทีนี้เป็นผู้ชาย
ยิงเขาตายอีกนะครับเป็นศพที่ห้านะครับก่อนจะถึงบ้านตัวเองนะครับ
แล้วก็ขับรถไปจอดที่หน้าบ้านชั้นเดียวกึ่งไม้กึ่งปูนนะฮะแล้วเผารถ นี่กระบะวีโก้คันนี้นะฮะ
ที่ขับมาก่อเหตุนะมาถึงตรงนี้เนี่ยเผาจนวอดเกือบทั้งคันนะครับ
แล้วถึงเดินเข้าไปในบ้านตัวเอง